วายหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับนั่นคือวงการหมัดมวยครับ
จากศรีสะเกดไปสร้างชื่อเสียงที่สหรัฐอเมริกา

เป็นแชมป์เฉพาะการจะเป็นแชมป์จริง แล้วไฟต์นี้ครับต้องผ่านให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผ่านได้จะมีโอกาสไปป้องกันตำแหน่งนอกบ้านเป็นครั้งแรกรออยู่แล้วครับคือเซี่ยวจ้างจงที่ประเทศจีนนะครับ ครั้งนี้
กับรองแชมป์อันดับสิบสี่ครับจากฟิลิปปินส์โตโต้แลนเดโร
นะครับอายุน้อยกว่ายี่สิบสอง โชว์กันที่ชลบุรีนะครับ

ก็เปิดฉายช่วงแรกของเราก็เดินอยู่แล้วครับ

เพราะว่าเราอาศัยจังหวะเดินแล้วต่อยลำตัว
อาจจะต่อยไม่ต่อเนื่องแต่ว่าต่อยค่อนข้างเน้นครับ

แล้วก็๑๑๗ ๑๑๑ ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สี่เอาไว้ได้
หน้าเน้นย้ำนะครับป้องกันนอกบ้านเจอเซียวจังจงก็หวาดเสียวกับประสบการณ์ของน้องเอานะครับ
แต่เชื่อว่าน่าจะผ่านได้นะครับ
ปิดท้ายด้วยสีสันครับเรื่องความเชื่อของน้องมีนครับ
ประเภททีมซีเกมที่มาเลเซียที่ผ่านมาเนี่ยครับ
เดินทางมากราบขอพรนะครับ
พระครูเกษมจันทวิมลนะครับหรือว่าพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดังนะครับ
เจ้าอาวาสแห่งวัดป้อมรามัน ตำบลสวนพริกนะครับ
จะลงแข่งขันรายการสิงแซดไทย แอล พี จี เอ แชมเป็นชิป
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคม น้องมีนก็เปิดเผยนะครับว่า
ประหยัดมากแสงโปรรุ่นใหญ่ผู้ปลุกปั้นเธอ เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์แดงแล้ว
เคยได้ยินนะครับพุทธคุณของพระอาจารย์ที่มีความเมตตามีลูกศิษย์มากมายครับ
วงการก็นำไม้กอล์ฟแล้วก็ถุงกอล์ฟมาให้อาจารย์เจิมให้นะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนลงแข่งนะครับของวันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่กันนะครับ
นี่แหละครับความศรัทธานะครับมันก็สร้างพลังบางอย่างได้เหมือนที่
ศรีสะเกดทำมาแล้วนะครับเลสเตอร์ทำมาแล้วเหมือนกันนะครับ
แล้วก็หลายคนประสบความสำเร็จจากความเชื่อแบบนี้แต่แน่นอนครับ
การฝึกซ้อมต้องควบคู่กันและเชื่อมั่นในตัวเองทั้งหมดนี้
คือกีฬาช่วงเช้าวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ